มาต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะคะที่แข่งขันกันทุกวันเสาร์ค่ะ
เมื่อวานนี้คู่เอกนะคะฝนหลวงก็ยังคงฟอร์มแรงชนะเจ็ดไฟล์ติดต่อกันค่ะ
ส่วนคู่รองเมื่อวานมันมากมีการนับถึงสองครั้งค่ะ
คู่เอกนะคะระหว่างเพชรลำสิงห์ชห้าพยัคฆ์พบกับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีที่ฟอร์มดีชนะมาหกไฟล์ติดแล้วค่ะ
ซึ่งในการชกกันครั้งนี้ยกที่ สาม และยกที่ สี่ นะคะ ฝนหลวงดักจังหวะสาดแข้งแทงเข่าจะแจ้งกว่าออกอาวุธได้หนักหน่วงค่ะ
และพอขึ้นยกที่ห้านะคะเพชรลันสินที่สถานการณ์เป็นรองพยายามที่จะเร่งออกแข้งแทงเข่าแต่สุดท้ายไล่ไม่ทันก็แพ้คะแนนไปฝนหลวงก็ชนะเจ็ดไฟต์ติดค่ะ
มาดูกันที่คู่รองกันบ้างนะคะขุนศึกอพิมลศรีค่ะพบกับฉลางศึกสขสขวานิชสังรอด
ไฮไลท์อยู่ที่ยกที่สามเป็นจังหวะแลกกันค่ะขุนศึกกาดตกก็เลยโดนฉลามศึกต่อยหมัดเข้าเต็มคางร่วงให้กรรมการนับแปด
หลังจากนั้นนะคะฉลามศึกโดนขุนศึกโต้กลับบ้างแล้วก็โดนนับแปดคืนเหมือนกันค่ะ
โดยยกที่สี่นะคะฉลามศึกก็หันมาเล่นลูกจังหวะฝีมือดักต่อยดักเตะดักศอก
ยกห้าค่ะขุนศึกพยายามเดินหน้าแต่ว่าไล่ไม่จนก็แพ้คะแนนโดนฉลามศึกถอนแค้นไปค่ะ
ส่วนคู่นำรายการนะคะนำพลเล็กกกรรมนาศแพ้คะแนนช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์ค่ะ
มาต่อกันที่พลเรือเอกชัยนรงค์เจริญรัตน์นะคะก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยสมัยที่สอง
ด้วยมติเอกฉันท์ เจ็ดสิบเอ็ด จาก เจ็ดสิบสอง เสียงงดออกเสียงไปหนึ่งเสียงนะคะ
ซึ่งการบริหารงานในอีก สี่ ปีข้างหน้าจะใช้นโยบายกีฬาเรือพายพัฒนาสังคมไทยร่วมนำชัยสู่ระดับโลก
โดยในโอลิมปิก สองพันสิบหก นะคะ ก็คาดว่าจะส่งนักกีฬาได้โควต้าทั้งหมด สอง ที่นั่ง
ขณะที่การขอเป็นเจ้าภาพการแข่งขันเรือมังกรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่มีไทยและจีนเสนอตัว
ส่วนเรือมังกรชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเก้า มีไทยที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพอยู่ที่เดียว
เหลือเพียงแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ
สำหรับนโยบายหลักของสมาคมกีฬาเรือพายในสี่ปีข้างหน้านี้นะครับ
ผมจะพัฒนากีฬาเรือพายให้ไปสู่ระดับโลกให้ได้
ไทยรัฐทีวีนั้นได้เข้ามาร่วมกับทางสมาคมเรือพายที่จะพัฒนาหรือว่าเผยแพร่
กีฬาเรือพายให้กับสู่สาธารณชนให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ